ในช่วงนี้ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินีกันแล้วนะคะ
วันนี้จะมาพูดถึงอีกหกราศีที่เหลือ
หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วจะรุ่งหรือร่วงยังไง
ไปพบกับหมอไก่พอพาที่นี่กันค่ะ
สวัสดีครับหมอไก่ครับ
เมื่อวานนี้เราพูดกันไปแล้วหกราศีที่มีความเปลี่ยนแปลง
หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายไป
เหลืออีกหกราศีที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่าเอ๊ะฉัน

มาเริ่มกันเลยนะคะที่ชาวราศีตุล

สำหรับชาวราศีตุลนะคะเรียกได้ว่าชีวิตเนี่ยจะมีความเสถียรมากขึ้น นะคะ อืม
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตอาจจะมีช่วงขึ้นบ้างลงบ้าง

ลุ้นกันแบบรายเดือนต่อเดือน

จะเริ่มแบบว่ามีความเสถียรมากขึ้นนะคะ

ใช่ค่ะการงานที่เคยมีอุปสรรคเนี่ย
อุปสรรคมันก็จะเริ่มหายไป นะคะ โอ้
ใช่ค่ะเรียกว่าดีแบบถาวร
ใช่เลยค่ะแล้วก็ชาวราศีตุล
โดดเด่นในเรื่องของพวกทรัพย์สินด้วย

ใช่ค่ะดวงมีโอกาสได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ค่ะ
เป็นพวกบ้านรถหรือว่าที่ดิน

อาจจะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซม
จากที่มันอาจจะไม่ดีให้มันดีขึ้น
เช่นบ้านเก่าบ้านซีดอาจจะไปทาสีเพิ่ม

มีแนวโน้มที่จะออกไปในทิศทางที่ดีขึ้น

ก็คือชาวราศีพิจิก พิจิก

ชาวราศีพิจิกนะคะโดดเด่นในเรื่องของ

มีคนอุปถัมภ์คำชู ใช่ค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เจ้านาย
ผู้บังคับบัญชาญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูง ค่ะ
จะคอยทั้งผลักดันทั้งถีบเลย โอ้ทั้งถีบโอ้ถีบเลย ผลักดันก็พอไหมฮะ
ไม่ต้องมาถึงขั้นถีบดัน ผลักดันก็พอ ให้ประสบความสำเร็จ
อ๋อก็คือมีคนช่วยหนุนช่วยแบบนำพาแหละ อ่าใช่นะคะ
ก็คือช่วงนี้ถ้าสมมติว่าไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานจากว่าญาติพี่น้อง
ก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะให้การตอบรับที่ดี นะคะแต่ว่าเราเนี่ย ครับ
อย่าไปยุ่งอะไรกับเขามากเกินไปเช่นยุ่งในเรื่องของเรื่องส่วนตัว
หรือว่าเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะทำให้เรามองหน้ากันไม่ติด
นะ ไม่ว่าจะเป็นเรายืมเงินเขาเขายืมเงินเราเดี๋ยวก็มีปัญหากัน โอ้
ค่ะสำหรับราศีพิจิกษ์อาจจะต้องระวังเรื่องเงินเงินทอง
เรื่องส่วนตัวนิดหน่อยแต่ว่าภาพรวมโดยตรงนี่ออกไปในทิศทางที่ดีถูกไหมคะหมอไก่
ใช่ค่ะเพราะว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ เอาล่ะและราศีต่อไปก็คือ
ชาวราศีธนูค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะโอ้โหแบบว่าดวงเด่นมากเลยในเรื่องของเงินเงินทองทอง
เงินเงินทองทองเลยเหรอคะ ใช่ค่ะเรื่องเงินเนี่ยเด่นแบบยืนหนึ่งเลยนะคะอ่า
สำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกว่าจะมองเห็นช่องทางในการทำมาหากิน
ก่อนคนอื่นด้วย นะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีธนูเนี่ยที่อาจจะทำงานประจำนะคะ อ๋อเหรอ
ก็อาจจะทำอาชีพเสริมขายของไปด้วยหรือว่าบางคนที่ค้าขายอยู่แล้วเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหาสินค้าพวกสินค้าใหม่มาขายช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงทำกำไรเลย
ช่วงกรอบโกยแหละ ผมว่าก็ดีนะคิดก่อนเห็นก่อน ทำก่อน ทำก่อน
ก็ได้เงินก่อน เออ รวยก่อน ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้นะ
เงินมาเต็มเลยช่วงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินเลย ค่ะก็คือราศีธนูเนี่ยเหมาะเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว
เหลือเกินในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ถือว่าราศีธนูก็ดีขึ้นเปรี้ยงขึ้นเหมือนกันนะ ต้องตั้งใจทำมาหากินนะ
ไม่ใช่อยู่บ้านเฉยแล้วเงินมันจะมานะ
นอนเฉยอย่างนี้ไม่มีนะคะโอกาสสร้างตัว

เพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ตั้งใจทำมาหากินแล้วกัน
เป็นกำลังใจให้นะคะส่วนราศีต่อไปค่ะ

ในช่วงนี้เรียกว่าชีวิตมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมาก
แล้วก็ชีวิตจากที่ผ่านมาอาจจะมีการผันแปรไม่ค่อยมั่นคง
แต่ต่อจากนี้ไปจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่านิดนึงค่ะชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีความเครียดสักนิดนึงนะ
เพราะว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย

มีคนคาดหวังในเรื่องของผลงานของเรามากขึ้น
บางทีก็เลยอาจจะทำให้เราทำผลงานไม่ออก
ก็มาเครียดไงมันมีเป้าหมายที่สูงขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยจะทำงานไม่เหมือนเดิมนะคะ
จะมีในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงงานอะไรบางอย่าง

แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างดีมาก
ใช่ค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะ
เรียกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยมีแรงเท่าไหร่ก็ใส่ให้แบบไม่ยั้งเลย
โอ้โหใส่ไม่ยั้งช่วงนี้ใส่ให้เต็มเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ายิ่งขยันยิ่งทำก็ยิ่งได้โดยรวมถือว่าดีมาก
อันนี้เรื่องจริง นะถ้าขยันแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆรับรองความสำเร็จมันต้องมาแน่ๆ ค่ะ
ถูกต้องแล้วมีแรงเท่าไหร่ตอนนี้รีบทำเลย
เราทำไหวเท่าไหนก็ทำไปถือว่าเป็นช่วงแห่งการกรอบโกยอีกหนึ่งราศีเลยในช่วงนี้นะคะ
และราศีต่อไปก็คือ ราศีกุมเป็นยังไงบ้างคะ ชาวราศีกุม
ชาวราศีกุมเนี่ยก่อนอื่นต้องบอกว่าให้พนมมือขึ้นมาก่อนเลย

พูดตามนะคะ อัตตาหีอัตโนนาโถ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะชาวราศีกุมเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครแบบคอยช่วยเหลือ
คอยเป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ นะก็คือต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก
อยากจะทำอะไรอยากจะได้อะไรต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเอง
น้อง ใบตอง ถึง ถึงจะประสบความสำเร็จ
คุณเป็นอะไรของคุณอะ เป็นราศีกุม
อ๋อเป็นราศีกุม ต้องทำด้วยตัวเองนะจะไปหวังพึ่งพาใครเขาไม่ได้
หมอหมอหมอไก่ฮะเขายังไงดีฮะ
ตอนนี้คือถ้าสมมติว่าแบบเราอยากจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานเราต้องแบบทำเอง
แล้วถ้าสมมุติว่าในช่วงนี้เรามีเหตุให้ต้องแบบไปหาผู้ใหญ่
ไปเจอลูกค้าหาผู้บังคับบัญชา
ต้องระวังในเรื่องของการแสดงออกท่าทีของเราหรือว่าคำพูดให้ดี
เพราะว่าบางทีพูดผิดชีวิตก็เปลี่ยนได้จากลูกรักบางทีก็กลายเป็นลูกชังได้นะ
เรื่องของคำพูดสำคัญในช่วงนี้เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจา

แต่ว่าสองมือนะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน

กันไปก่อนงวดนี้งวดนี้ช่วงนี้ พูดอะไรผิด เฮ้ยพูดอะไรผิดไป อะไรนะ เอองวดนี้

ส่วนราศีต่อไปสุดท้ายแล้วคือราศี

สำหรับชาวราศรีมีนเนี่ยเรียกว่าดวงดีแบบยาสีฟันเลย

แถม ใช่ค่ะดวงดีทั้งเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินด้วยนะคะ ค่ะ
ชาวราศรีมีนที่ผ่านมาทำงานลำบากตรากตำมาเยอะ
ต่อจากนี้ไปเนี่ยการงานจะดีดีแบบไปได้เรื่อยเลย
เขาเรียกว่าเป็นผลจากความพยายามอุตสาหะที่ผ่านมา
มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องถ้าสมมติว่าชาวราศีมีนรู้จักเอาเงินตัวเนี้ยไปพัฒนาต่อยอดเนี่ย
เรียกว่าฐานะก็จะมั่นคงล่ำซำในอนาคตเลย

เอาอีกแล้ว ราศีนะไม่ใช่ ที่อยู่ไม่ใช่แบบว่าย้ายทะเบียนบ้าน

แต่ต้องรอหน่อยคือราศีมีนเขาดีส่วนราศีคุณเดี๋ยวรอสักพักตอนนี้ก็ตั้งใจทำงานไปก่อน
และจริงชาวราศีกุมนะคะมีโอกาสที่จะทำการค้าขายในระยะสั้น
ซื้อมาขายไปเนี่ยโอ้ถือว่าดีมาก
จริงแล้วคือแต่ละราศีเนี่ยมันก็มีทั้งมุมที่ดี
และไม่ดีเช่นเดียวกันใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วยังไงซะอยากให้ทุกคนตั้งใจขยันทำมาหากิน
เพราะว่าดาวพฤหัสย้ายอย่างที่บอกบางคนกลัวมากเลย
มันจะส่งผลกระทบที่มันไม่ดีกับเราหรือเปล่า
แต่เห็นไหมว่ามันมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้น
ทั้งหมดทั้งมวลมีสตินะคะ
คุณผู้ชมเองก็ส่งกันมาเยอะเรื่องของการป้องกันตัวเอง
เราจะป้องกันตัวเองยังไงจากโควิด สิบเก้า
หมอไก่มีอะไรแนะนำคุณผู้ชมไหม นะก็
อาจจะเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องมีการปิดแมส
ปิดแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยอย่าไปเข้าใกล้คนอื่นมาก
อย่างเรานั่งห่างกันดีมากเลยมีระยะปลอดภัย
ช่วงแขนเห็นไหมคะพอดีเลย
ของหมอไก่ปั๊บเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิด

เราจะคัดเลือกมาหนึ่งผู้โชคดีสำหรับวันเสาร์นะคะ